ตกลงจะเอาเงินก้อนนี้มาจากตรงไหน
ใช่ไหมคะเพื่อที่จะเอามาแจกประชาชน
ซึ่งวันนี้ค่ะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

ขอถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะคะ
เรื่องนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงการคลัง

นายจุลพันธ์บอกว่ายังระบุไม่ได้
ว่าต้องใช้เวลาในการพิจารณานะคะ
แต่ยืนยันได้ว่ารัฐบาลยึดมั่นในวินัย

จะใช้เงินจากวงเงินงบประมาณ
เป็นหลักยืนยันว่าไม่มีการกู้เงิน

โครงการนี้ไม่ใช่การสร้างสกุลเงิน

ขึ้นมาใหม่ทุกอย่างเป็นไปตามกรอบ

ของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ต้องว่ายังต้องใช้เวลาในการพิจารณานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย รัฐบาลเรายึด
หลักของวินัยทางการเงินการคลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่เรายึดมั่นมาโดยตลอด แหล่งที่มาสำหรับเงินในโครงการ

เราจะใช้แหล่งของงบประมาณ

ขอรอในช่วงสิ้นเดือนก็จะมีตัวเลขที่ชัดเจน

ไม่ใช่เป็นการเสกเงินขึ้นมาใหม่นะครับ

ยังเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย
ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย

ขึ้นมาและจะเอามาให้พี่น้องประชาชนใช้

ค่ะ รัฐบาลก็บอกว่า
น้อมรับฟังความคิดเห็น

เสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่มีการเติบโต

ประชาชนก็จะไม่หลุดจากกับดักความยาก

ขึ้นไปทุกคนโดยไม่มีเงื่อนไข
แต่ว่าสำหรับคนที่มีรายได้สูง

รัศมีการใช้เงินก็มีแนวโน้ม
จะขยายจากเดิมที่กำหนดเอาไว้ สี่ กิโลเมตร

เศรษฐกิจไทยนั้นกำลังเจอกับสถานการณ์
เปราะบางจำเป็นต้องมีโครงการ

เพื่อรีสตาร์ทชีวิตของประชาชนค่ะ
นี่เป็นการแถลงล่าสุดนะฮะของรัฐมนตรี

ประเด็นเรื่องเงินมาจากไหนอันนี้หนึ่ง

อะไรต่างๆเนี่ย ครับ เดี๋ยวต้องรอสิ้นเดือนตุลาคม